จากคดีนางสาวแพรวาที่ขับรถไปชนรถตู้
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่กลับมาเป็นที่สนใจของสังคมอีกครั้งนะครับ
ในประเด็นของการบำเพ็ญประโยชน์ที่กำลังเป็นประเด็น
ระหว่างกรมควบคุมประพฤติกับผู้ต้องโทษ
ถึงวิธีการและก็ขั้นตอนในการบำเพ็ญประโยชน์

จะไปเจาะลึกขั้นตอนของการควบคุมประพฤติ
แล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับบุคคลที่อยู่ระหว่าง

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ

เป็นหนึ่งในหน่วยงานภาคีของกรมคุมประพฤติ
ในการนำผู้ถูกคุมความประพฤติมาทำกิจกรรมทางสังคม
ตามคำสั่งของสารที่พิจารณาให้บำเพ็ญประโยชน์
ตามข้อตกลงระหว่างรอลงอาญาเป็นลายกรณี
โดยมีจุดประสงค์เพื่อขัดกล่าวจิตใจของผู้กระทำความผิด
ให้รู้สึกมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น
หนึ่งในผู้ถูกคุมความประพฤติในข้อหาเมาแล้วขับ
ได้บอกกับทีมข่าวว่าการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ถือเป็นการเตือนสติไม่ให้เขาอยากกลับมากระทำผิดอีก

เพราะว่าอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง
คนที่ยังไม่เคยเจอแบบผมนะครับ

เจอแล้วเราต้องมาบำเพ็ญประโยชน์เสียทั้งงาน

เราไม่รู้ว่าสารท่านจะปานีเราได้แค่ไหน

ขั้นตอนในการคุมประพฤติภายหลังศาล
ได้ออกคำพิพากษาให้บำเพ็ญกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วนั้น
ผู้ถูกคุมความประพฤติจะต้องมารายงานตัวต่อ
พนักงานคุมประพฤติผู้ดูแลคดี
เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน
โดยจะตกลงกันว่าสามารถมาทำกิจกรรม
เพื่อสังคมได้ในวันและเวลาใด

ที่จะมอบหมายให้ปฏิบัติตามความเหมาะสม
จากนั้นจะมีการส่งหนังสือไปยังหน่วยงานภาคี

โดยจะมีการลงเวลาเข้าออกที่ชัดเจน
รวมถึงสังเกตพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอ
หลังจากนั้นก็จะทำการประเมินตามแบบฟอร์ม
ซึ่งพนักงานคุมประพฤติก็จะรายงานต่อศาล

ทำผิดที่ศาลเนี่ยสั่งคุมความประพฤติเนี่ยได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลสั่งไหมนะคะถ้าไม่ถ้าไม่ปฏิบัติตาม เราก็ต้อง เขียนรายงานเสนอศาลไปนะคะเมื่อเขียน
รายงานเสนอศาลไปศาลก็จะนัดพร้อม นัดพร้อมก็คือนัดผู้กระทำผิด นัดพนักงานคุมประพฤติไปที่ศาล แล้วก็ศาลก็จะดำเนินการสอบถามอย่างเงี้ยค่ะ บางโอกาสเนี่ยศาลก็ให้โอกาสให้คุมความประพฤติต่อ นะคะแล้วก็ให้ปฏิบัติตาม

จำคุกไม่เกินสามปีพร้อมให้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
ตามระยะเวลาที่กำหนดโดยมีประมาณ หนึ่งแสน คนต่อปี
ประเภทขาออกคือบุคคลที่ถูกต้องโทษแล้ว
แต่เป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ศาลจึงพิจารณาให้คุมประพฤติ
ก่อนครบกำหนดพ้นโทษ โดยมีประมาณ เจ็ดหมื่น คนต่อปี
ประเภทพิเศษคือผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด
ต้องเข้ารับการบำบัดและคุมประพฤติ
โดยจะมีประมาณ หนึ่งแสนคนต่อปี
ซึ่งผู้ที่ถูกคุมความประพฤติทั้งสามประเภทข้างต้น
จะต้องมารายงานตัวทันทีที่ถูกสารสั่งคุมประพฤติ

ต้องทำโดยผ่านการดำเนินเรื่องของกรมคุมประพฤติ
เพื่อส่งตัวไปยังหน่วยงานภาคีที่ร่วมด้วยเท่านั้น
ถ้าสมมติเขาไม่เป็นหน่วยงานภาคีเราเนี่ย

เราไม่รู้ว่าบางครั้งเขาไปจ่ายตังค์ ให้ทางนั้นนะคะ
แล้วก็ครั้งนั้นเอาเขียนเขียนมา
มันไม่ได้เพราะหน่วยงานภาคีเป็นหน่วยงาน
เหมือนข้อตกลงกันระหว่างสองหน่วยงาน

ต้องเป็นหน่วยงานสาธารณประโยชน์
ไม่คิดผลกำไร นะคะไม่ได้หา
ไม่ได้หาผลกำไรใส่หน่วยงานตัวเอง
ต้องเป็นองค์กรที่สาธารณประโยชน์จริง

คือจะต้องมีคนที่อยู่ในองค์กรนั้น
เป็นผู้ที่จะดูแลผู้ผู้ถูกคุมความประพฤติของเรา
เวลาไปทำงานพอไปถึงลงเวลา
ตรงเวลากี่โมงและระหว่างทำงานเป็นยังไงนะคะ
แล้วทำเสร็จกี่โมงนะคะ

ด้านหนึ่งคือการบังคับใช้กฎหมาย

และฟื้นฟูจิตใจของผู้กระทำความผิด
ซึ่งจะต้องทำควบคู่กันไปอย่างเท่าเทียม
เพราะหากเอ็นเอียงด้านกฎหมายมากเกินไป

เสมือนถูกลงโทษจากสังคม

ก็อาจทำให้ผู้ถูกคุมความประพฤติไม่เกรงกลัว
และหวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีก
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน